ท่านผู้ชมครับวันนี้ทาง ว่าที่พักร่วมแปดพักที่เขามีงานแถลงข่าวกันเนี่ยนะ
เกี่ยวกับเรื่องการทำงานร่วมกันการตั้งคณะกรรมการต่าง

ขอให้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสออย่างเป็นทางการเนี่ยเร็ว
เพราะตอนนี้ผลนับคะแนนเนี่ยทราบเรียบร้อยหมดแล้ว

ภายในหกสิบวันนะฮะอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน
นี่คืออาคารรัฐสภานะครับห้องโถงชั้นหนึ่งนะครับ
เป็นจุดที่ทางสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยเตรียมสถานที่เอาไว้
ทันทีที่มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอนะครับ
ก็จะให้มารายงานตัวที่นี่นะครับนี่ฮะ
ซึ่งการมารายงานตัวก็จะเริ่มตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ส่วนทางวุฒิสภานะครับ นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภานะครับ
เรื่องของการโหวตเลือกนายก นะต้องใช้เสียงของรัฐสภานะครับ ค่ะ
สสบวกสวเจ็ดร้อยห้าสิบคนต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป
ประธานวุฒิสภาบอกว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
มีความเป็นอิสระในการตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้มองตามกระแส และประธานวุฒิไม่มีอำนาจไปชี้นำด้วย
วันนี้มีสวออกมาบอกว่าเริ่มถูกกดดัน
อย่างคุณสมชายแสวงการเนี่ยบอกมีคนไปกดดันสวถึงบ้านก็มีนะ
เพื่อบอกว่าจะต้องโหวตให้นะ

นี่ฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับว่าประธานวุฒิสภาว่าอย่างไรฮะ
หรือว่าในสิ่งที่ท่านมี ความตั้งใจความรู้ต่างๆนะครับ
บางอย่างอาจจะ มี การวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง
แล้วก็ผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่าผมสามารถทำงานได้กับทุกท่าน
แต่คุณพิธาก็ตอบในเวทีแถลงข่าว

แล้วก็คณะทำงานที่ไปเจรจากับทางสว

แต่มันมีประเด็นร้อนขึ้นในเวทีแถลงข่าวนี่แหละ

ตัดสัญญาณสื่อต่างประเทศขณะสัมภาษณ์คุณพิธาค่ะ

นี่มันคือการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพประชาชนหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้ออนแอร์ใช่ไหม

แล้วมันจะต้องไปอยู่ในแพลตฟอร์มในช่องต่าง
ของเครือข่ายของบอกรับสมาชิกใช่ค่ะ
แล้วเหมือนกับไปบล็อกสัญญาณช่วงเวลานั้น

ที่โดนเซ็นเซอร์ตอนที่สัมภาษณ์

กฎข้อบังคับของสื่อช่องนึง

ก็เลยต้องมีการตอบคำถามแบบระมัดระวัง
ว่าตกลงมันคือความตั้งใจที่จะเซ็นเซอร์
คำสัมภาษณ์หรือว่าเป็นประเด็นเรื่องของลายเซ็นต์กันแน่
เท่าที่มีโอกาสได้คุยกับหนึ่งในสี่สื่อที่ถูกบล็อกสัญญา

ว่าคำสัมภาษณ์คุณพิทาจะไม่ได้ออกอากาศนะ
เพราะมันติดปัญหาเรื่องของใบอนุญาตเรื่องลายเส้นอะไรนี่แหละ
แต่ถ้าเกิดมีการเซ็นเซอร์หรือปิดปากสื่อจริงอันนี้เนี่ย

เพราะอิสรภาพในการเสนอข่าวของสื่อมวลชน
มันคือหนึ่งในสี่เสาหลักประชาธิปไตย
ที่จะต้องมีการแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรม

และตรงไปตรงมามันคือสิ่งสำคัญมากๆในระบอบประชาธิปไตยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้ยินมาสองอันนะครับจาก มีอยู่สี่เจ้า
ที่โดนเซ็นเซอร์ ผมได้ยินมาจากอีกเจ้าหนึ่งที่ตอนที่เขาสัมภาษณ์ผมเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ license กับทาง True อยู่บ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมต้องตอบอย่างระมัดระวังแล้วก็แบ่งรับแบ่งสู้ ว่าตกลงมันเป็นความตั้งใจในการที่จะเซ็นเซอร์คำสัมภาษณ์ของผมหรือไม่ หรือเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ licensing ที่ผมมีโอกาสได้คุยกับสื่อหนึ่งในสี่สื่อที่อธิบายให้ผมฟังแล้ว

จะไม่ได้ออก True Vision เขาบอกกับผมอย่างนี้อยู่แล้ว